ช่วงนี้ฮะเป็นช่วงต้นหนาวไง
เปลี่ยน สีจากสีเขียวเป็นสีแดง อุ๊ย

นั่นแล้วเหมือนกับโปรยปลายลงมาตามทางเดิน

คือมันเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงจริงคุณผู้ชมครับแล้วกำลังผัดใบกำลังผลัดใบร่วงสู่พื้น
รอนักท่องเที่ยวแล้วก็นักศึกษาเนี่ยนะฮะรวมไปถึงประชาชนทั่วไป ที่สนใจธรรมชาติ ค่ะ
มาเที่ยวชมที่นี่เขานะครับบอกเลยนะว่าให้มาเที่ยวในช่วงต้นหนาวเดือนธันวาคม
จนถึงต้นกุมภาพันธ์ของปีหน้าเลยเรียกได้ว่าทุก ปีจะมาใน ช่วงเวลาแบบนี้ โอ้เที่ยวยาว
แล้วตอนนี้เขาเปิดให้เหล่าบรรดานักศึกษาประชาชนมาเยี่ยมชมในพื้นที่ตั้งแต่หนึ่ง
พฤศจิกายนนะครับ ยาวไปจนถึงเมษาเลยเมษาปีหน้านู่นนะครับ ค่ะ
เขาเนี่ยมีการพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพื่อบริการนักท่องเที่ยวและประชาชน
นอกจากใบเมเปิ้ลนะที่จะเปลี่ยนสีเขียวเป็นสีแดงสดให้ได้ชมกันเนี่ย
เขายังมี กุหลาบพันปีกล้วยไม้ป่านานาพันธุ์
กำลังรอเลยรอให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสความงามนะครับ
ทางเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงนะครับก็มีกฎระเบียบนะในการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่เนี่ย
ก็ปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัดนะครับก็สามารถติดต่อได้ด้วยนะ
เพื่ออะไรรู้ไหมติดต่อที่พักครับ เรื่องของอาหารด้วยนะ ค่ะ
รวมไปถึงรถที่จะพาขึ้นไปยังภูหลวงครับอะหมายเลขโทรศัพท์ผมให้ไว้นะครับ
คุณผู้ชมฮะตามนี้เลยครับจดตามกันด้วยนะศูนย์ สี่ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า ห้านะครับ
ลองโทรไปสอบถามกันดูว่าเอ๊ะ จะไปแล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้าง ใช่
ส่วนใหญ่เขตที่เป็นธรรมชาติเนี่ยต้องไปจองก่อน ใช่
ทั้งภูกระดึงภูหลวงตอนนี้ใบเมเปิ้ลสีแดงแล้วนะไปเที่ยวกัน